นะฮะชายหาดแหลมแม่พิมพ์ที่จังหวัดระยองนะครับ

จะพาลูกตัวน้อยแค่สามขวบเนี่ย

จอดตรง

นี่ฮะจังหวะหลุดมือนิดเดียว
ค่ะ พุ่งออกมาเลยอะ
แล้ว วิ่งไปชนนี่ข้าง รถคันนี้นะฮะ

ใช่คือน้องวิ่งชนรถไงไม่ได้วิ่งมาจนถูก รถชนตรงนี้ตรงนี้

คือเจ้าของกล้องหน้ารถคันนี้เนี่ย
เป็นพยาบาลสาวมากับแฟนนุ่มนะครับ
ก็เลยลงไปช่วยเด็กได้พอดีเลย
นี่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามเมื่อวานนี้
ชายหาดแหลมแม่พิมพ์ที่จังหวัดระยองนะครับ
เจ้าของคลิปก็คือคุณทันชนก
เป็นพยาบาลของโรงพยาบาลที่ระยองนะฮะ

เป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลระยองนะครับ
ก็เลยช่วยประสานทางกู้ภัย
ของทางโรงพยาบาลแกลง

นอกจากมีคลิปเป็นหลักฐานตรงนี้แล้วเนี่ย
เบื้องต้นเนี่ยวันเกิดเหตุ
คุณทัชนกบอกว่าไปเที่ยวพักผ่อนที่ชายทะเลกับแฟน
แล้วคนเยอะมากวันนั้นรถจอดเต็มไปหมดนะเมื่อวานนี้นะฮะ
สองข้างทางก็เต็มไปด้วยรถเต็มไปด้วยผู้คน

ตามภาพเลยนะคุณทัชนกบอกนะฮะอยู่ดีๆเนี่ยมีเด็กวิ่งออกมาจากข้างทาง แล้วไปชนข้างๆของรถคันนั้นล้มลงไป นี่เธอกรี๊ดลั่นเลยแล้วก็ลงไป ค่ะ
ช่วยประถมพยาบาลเด็กนะฮะเพราะเป็นพยาบาลอยู่แล้ว
ก็มีหัวแตกอยู่สองจุดแล้วก็มีใบหน้าที่บวมหน่อยนะครับ
แต่น้องยังมีสติดีก็ร้องไห้ตามภาษาเด็ก
ก็ประสานจนรถกู้ภัยของโรงพยาบาลแกลงเนี่ยมารับไปรักษาพยาบาลต่อ

ส่วนคุณพ่อของน้องนะครับคุณพ่อบอกว่าอย่างนี้ฮะ
น้องนี่ชื่อน้องไต้ฝุ่นนะฮะอายุสามขวบนะครับ
ช่วงนั้นเนี่ยไปเล่นน้ำทะเลกัน แล้ว กำลังจะ พา ลูกข้ามฝั่ง ไปอาบน้ำจืด ผมผมอยากให้ พี่ มีการ พูด พี่น้อง เอ่อวิ่งของ คน นิดนึงว่
ปกติน้ำจืดจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมเขาจะมีที่บริการ
ลูกวิ่งพลวดออกไปที่ถนนเลยค่ะ
นี่ฮะก็เลยฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์กันด้วยคุณพ่อฝากบอกนะฮะ

ถอดเสื้อแป๊บเดียวหลุดมือนิดเดียวนี่

ขณะเดียวกันเจ้าของรถคันนั้นนะครับที่เด็กวิ่งไปชนนะฮะคุณวรรณภา

ก็หยุดหยุดรถนี่ฮะหยุดรถแล้วก็มาดูเด็กนะครับ
เธอบอกว่าสามีเป็นคนขับได้ยินเสียงตุ๊บข้างรถเหมือนกับมีอะไรมากระแทก
ก็เลยขับไปแล้วก็ไปจอดลงมาดูเอ้านี่ไปโดนเด็กเหรอเนี่ย
ตอนนั้นตกใจมากกลัวเด็กจะเกิดอันตรายก็ไปช่วยเหลือเยียวยาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ
แล้วก็โชคดีที่มีคลิปตรงนี้เป็นหลักฐานว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาเกิดเหตุ